บวงสวงหุ่นขี้พึ่งรูปเหมือนนะครับ
หลวงปู่พระครูมงคลธรรมวัฒน์
หรือว่าครูบากองเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ชาวเชียงใหม่เขาไปกันไปทำบุญกัน
โอ้โหนี่แหละครับที่บริเวณวัดกู่แดง
ตำบลน้องแฝกอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ได้มีพิธีการทำบุญและบวงสวงหุ่นขี้พึ่ง
เหมือนหลวงปู่พระครูมงคลธรรมวัฒน์
หรือว่าครูบากองเกจิชื่อดังของเมืองเชียงใหม่ครับ
ที่ได้มรณภาพเมื่อสิริอายุเก้าสิบสามปี
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าค่ะ
หรือสิบสองปีนับจนถึงปัจจุบันอายุรวมของท่านก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าปีครับ
ภายในงานนะครับก็มีขบวนแห่ของชุมชนต่างของตำบลหนองแฝกและตำบลดอนแก้ว
รวมไปถึงตำบลท่ากว้างของอำเภอสารผีเป็นขบวนช่างฟ้อนวิถีเชิงวัฒนธรรมล้านนาอย่างงดงาม
ก็มีพระเกจิชื่อดังของล้านนาเนี่ยมาร่วมประกอบพิธี
นี่แหละครับ แล้วก็มีพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์มาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพียงเลยนะครับ
ก็ไปกันนะครับเยอะเลยที่อำเภอสารพีครับ
ซึ่งพระครูมงคลธรรมวัฒน์หรือว่าครูบากองนะครับเป็นนักพัฒนาวัดที่มีลูกศิษย์เคารพทั่วทั้งประเทศนะ
ทางคณะศรัทธาและศิษยานุสิตนะครับจึงเห็นว่าจะครบชาตการหนึ่งร้อยห้าปีแล้ว
ก็ร่วมกันถูกต้องร่วมกันสร้างหุ่นขี้พึ่งรูปเหมือนหลวงปู่มาทำพิธีบวงสวงและสมโพธิขึ้นนะครับ
เพื่อที่จะประดิษฐานไว้บนพระวิหารของวัดให้ศิษยานุศิษย์และสาธุชนเนี่ยได้กราบไหว้บูชานั่นเองนะครับ
เอาละผ่านไปเรื่องของการทำบุญ มีเรื่องของการเสาะแสวงหาโชคมาฝากด้วย มีเรื่องอะไรอีกอะ
มีพ่อค้าแม่ค้านะครับมาตั้งแผงขายกันเพียบเลย ทำบุญกันแล้วก็หวังจะมีโชคมีลาภกัน โอ้โห
แล้วเขาก็คำนวณตัวเลขออกมาเป็นที่เรียบร้อยจากงานนี้ว่า หนึ่งศูนย์ห้า ก็คือ ว่า
คุณนิวนาวไปซื้อกันเยอะเลยเขาบอกว่าเกลี้ยงแผงสำหรับเลข๑๒
อันนี้คืองวดล่าสุดนี้ใช่ไหมที่จะลุ้นกันเนี่ย
ใช่นี่แหละครับก็ซื้อไปลุ้นในงวดล่าสุดครับ มีโอกาส ก็ต้องลุ้นดูนะ